เขาบอกว่ามีคนวิจารณ์เรื่องการแต่งตัว

คือ

ของน้องแพนต้องบอกก่อนว่า

เขาบอกว่าก็สนุกดีเป็นทริปบุญด้วยนะคะ

มีคอร์สปฏิบัติธรรมให้ชาวญี่ปุ่นใน

เขาบอกว่าจริงแล้วเขาเข้าใจว่าไปรอบนี้แล้ว
อากาศจะไม่ได้หนาวขนาดนั้น

หนาวออกปรากฏว่าเขามีผ้าพันคออยู่อันนึ

รองเท้าเป็นสีแดงขึ้นมากางเกงสี
ดำต่อด้วยกระโปรงเป็นสี
เหมือนกับสีเหลืองนะฮะ สีมัสตาร์ดเสื้อเป็นสีน้ำเงินผ้าพันคอเป็นสีส้มนะฮะกระเป๋าเป็นสีเขียวน้ำทะเล มีแจ็คเก็ตสีน้ำเงินข้างบนใส่หมวกสีน้ำเงิน สีเหลือง สีมัสตาร์ด และมีแจ็คเก็ต
คือเขาบอกว่าเขาไม่ได้เอาชุดไปไงพี่เอาง่าย
คือเสื้อกันหนาวเขาไม่มีผ้าพันคอเขามีอยู่
แต่มันหนาวมากเขาเลยต้องหยิบและกิ้งสีดำออกมาใส่
แต่เขาก็บอกว่าในมุมของเขาเนี่ยเขาก็ใส่เสื้อผ้าสีแบบนี้เนี่ย
ก็รูปมันก็จะได้ดูแบบถ่ายออกมามีสีสันสดใสเอ็นจอย
เขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ที่คนวิจารณ์เขา
แต่เขาก็บอกว่าแฮปปี้นะคะ
จริงแพนก็แต่งปกติก็ไม่ได้หวือหวาอะไรอาจจะสีเยอะ
แต่ว่าถ่ายรูปออกมามันดูโอเคนะคะสดใสดี
คือมันหนาวเลยต้องใส่แบบนี้น้องก็บอกเดี๋ยวอยู่ไม่ได้ไม่ไหวเข้าใจไหม

อยู่ดีก็นิ่งไป น้องแพรเขาก็บอก ไม่รู้จะพูดยังไง
พี่หนุ่มน้องแพนเขาบอกว่าที่นู่นไม่ได้มีใครสนใจเลย
การมีสีสันมันก็ทำให้ชีวิตเราดูมีชีวิตชีวา
หน้าก็ไม่ต้องแต่งแค่ทาสีปาก
เอาเถอะเป็นสิทธิส่วนบุคคลเขาจะใส่สีอะไรก็ได้หมด
จริงเขาก็คงเตรียมเสื้อผ้าไปผิดหน้านิดนึง

เมื่อก่อนมีคนใส่ชุดนี้นะสีอย่างนี้เดินในกรุงเทพด้วย
จริงคุณรู้จักด้วยรู้เป็นข่าวด้วยพูดชื่อมา อ๋อเหรอ

เขาใส่อย่างนี้เลยผมไม่กล้าเดินด้วย
มีอยู่ยุคนึง บอกไม่ได้ผมบอกไม่ได้ แองจี้อยากรู้คุณผู้ชมคงอยากรู้